ยุคนี้สมัยนี้ไปไหนก็ต้องระวังตัวกันทุกฝีก้าวนะ

โทรศัพท์มือถือเนี่ยอันนี้มันก็ล่อตาคนร้ายล่อตามิจฉาชีพเหมือนกันนะครับ
อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลำลูกกาปฐุมธานีครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะครับ
คนร้ายเนี่ยเป็นชายถือมีดขอนะฮะยาวประมาณหนึ่งฟุตเข้ามา
จี้ชิงโทรศัพท์มือถือแล้วก็ทรัพย์สินของนายชะยะพลบุตรเสมียน
อายุ สามสิบสี่ ปีที่เป็นผู้เสียหายไปนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ บริเวณที่จอดรถจักรยานยนต์ข้างหอพักแห่งหนึ่งนะครับ
ในซอยพะหนโยธินเจ็ดสิบสองนะฮะ
ผลโยธินเจ็ดสิบสองนี่กินพื้นที่ไปที่ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาปฐุมธานี
คนร้ายได้มือถือไอโฟนหกไปหนึ่งเครื่อง

นายชะยะพลบอกว่าขี่จักรยานยนต์ขี่รถจักรยานนะครับไปซื้อข้าวมันไก่มานะครับ
พอกลับมาถึงที่จอดรถอยู่ด้านข้างหอพัก
คนร้ายเดินเข้ามาประกบด้านหลังใช้มีดขู่บังคับ
ให้ส่งโทรศัพท์มือถือไอโฟนหกไปให้
ด้วยความกลัวว่าจะเกิดอันตรายก็เลยส่งไปให้
แต่คนร้ายมันไม่พอแค่นั้นนะฮะ
เพราะว่ามันบังคับให้ถอดสร้อยคอทองคำไปให้มันด้วย

พอตั้งสติได้นะครับก็ฉวยโอกาสวิ่งหนีออกไปด้านหน้าหอพัก

คนร้ายก็วิ่งไปขึ้นรถกระบะที่จอดรออยู่หน้าหอพัก
แล้วก็ขับหนีไปอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ มึงเอาโทรศัพท์

ตังค์แล้วก็สร้อยออกมาผมก็

อ่าเป็นมีดยาวประมาณศอก

คือผมล็อกรถเสร็จผมยังล็อกตัวนี้เสร็จปุ๊บผมกำลังจะคล้องจะคล้องปิดปุ๊บมันบอกว่าเฮ้ยมึงผมก็เขายืนอยู่ตรงนี้พอดีครับ เอาโทรศัพท์ออกมาผมก็ ชะงักสักพักผมตั้งสติ
แล้วผมเตรียมจะถอดรองเท้าแล้ว ผมก็ ผมผมก็ยื่นโทรศัพท์ให้ ยื่นโทรศัพท์ให้เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเอามึงเอาสร้อยมาด้วย ผมก็เตรียมจะเอาสร้อย มาใกล้ขนาด อืม
แล้วเอาเป่าตังค์มาด้วยผมก็หยิบ เนี่ยค่ะพอ
หลังเกิดเหตุทางชุดสืบสวนสอบสวน

ก็มีแผลนะคะเจ็บนิดหน่อย

ไปเจอรถกระบะอีซูซูสีเขียว
สภาพค่อนข้างเก่าจอดอยู่ริมถนน

กิดเหตุไปสิบเมตรเองอะค่ะ คนร้าย
เป็นผู้ชายรูปร่างทุ้ม

ตัวผู้เสียหายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดปุ๊บเนี่ยคนร้ายก็เดินลงมาเลยเนี่ยเดินลงจากรถมาเลย
หยิบมีดคล้ายมีดตะขอค่ะวางอยู่ท้ายกระบะแล้วก็เดินเข้าไปก่อเหตุ
ผู้เสียหายเขาก็ไม่ทันตั้งตัวไม่ทันระวังตัวไงเพราะก่อเหตุเนี่ยนะใช้เวลาก่อเหตุนาทีเดียว
ก่อเหตุเสร็จปุ๊บก็ขับรถหนีไปตามเส้นทางหลังหมู่บ้านวังทองอะค่ะ
แสดงว่ารู้ว่าจุดนี้เป็นที่เปลี่ยวเห็นเขาขี่จักรยานยนต์มาก็เดินหาเลยเดินไปหาเลยนะครับ
ก็พยายามแจ้งจุดตรวจทุกแห่งแจ้งสายตรวจในพื้นที่แล้วนะครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัวนะฮะสำหรับคนร้าย
ใครที่พบเห็นรถกระบะคันแบบนี้นะฮะแล้วก็คนร้ายลักษณะแบบนี้
ก็แจ้งตำรวจสพคูคศได้นะครับ เดี๋ยวจะไปก่อเหตุกับคนอื่นอีก ค่ะ
ใครจะไปคิดนะว่ากลางวันแบบนี้ที่จอดรถจักรยานยนต์

ใช่เหมือนจอดเฝ้ารอดูอยู่เลยนะคะ